สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุสองหนุ่มสาวขี่จักรยานยนต์เลี้ยวเข้าซอยอย่างกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงจากฝั่งตรงข้ามเบรกไม่ทัน

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพสองหนุ่มสาวขี่รถจักรยานยนต์สีฟ้าดำมาตามถนน
แล้วเลี้ยวขวาตัดหน้ารถเก๋งสีขาวเพื่อจะเข้าซอย
แต่ระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์อีกคันขี่มาทางตรง
ทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันชนกันอย่างจัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนจรรยานนท์หมู่สิบสี่
ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ทำให้นายสาคอนถมมาอายุ หกสิบสี่ ปี

ส่วนนายนิกรมาเรืองอายุ สามสิบแปด ปี
ที่ขี่มากับแฟนสาวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

และจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำอีกครั้ง

แล้วพอมาถึงสี่แยกก็เลี้ยวขวาทันที
ทำให้รถชนรถจักรยานยนต์อีกคันอย่างจัง
ถนนเมืองเก่าตำบลกระบี่ใหญ่

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ทำให้นายสนิทบุญทองเล็กอายุหกสิบเอ็ดปี

ได้รับบาดเจ็บนิ้วเท้าด้านซ้ายหัก
แต่แทนที่ผู้ก่อเหตุจะช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
กลับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างหน้าตาเฉย
ผู้บาดเจ็บจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดี อยากให้เขามาคุยกัน มีอะไรกันคอยคอยคุยคอยคอยพูดกัน คืออย่าลบอย่าหนี้กัน นั่นนะครับกับมีมีแต่เนี้ยครับ เรารู้สึกมันปื้อในว่าถ้าต้นน่ะไปเนี่ย นั่นนะบ่เชื่อใจครับเพราะว่าถ้าพูดตามรักกันถ้าคนเราถ้าว่ามีจิตสำนึก
ต้องลงมาแล่ต้องมาดูแลกันมั้ง
ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าต้องการความเยอะโรง
แต่ว่าคือต้องลงมาแลกกันมั่งพูดกันคุยกัน
ด้านนางสาวพัชรีบุญทองเล็กอายุ สามสิบสาม ปี

ผู้เป็นพ่อทำงานได้วันละสี่ร้อยห้าสิบบาท
หลังเกิดเหตุแพทย์สั่งให้หยุดงาน ยี่สิบ วัน

จึงอยากให้ผู้ก่อเหตุแสดงความรับผิดชอบ

ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถเก็บขยะ

ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อกลางสะพานคลองเชียงรากน้อย
ในพื้นที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคก

พบรถกระบะถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่ารถเก็บขยะของเทศบาลเมืองคลองหลวง
กำลังนำขยะไปทิ้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นสะพาน
รถบรรทุกหกล้อที่ขับอยู่ด้านหน้าเบรกกระทันหัน

ก่อนที่รถบรรทุกจะพุ่งไปชนกับรถกระบะ
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว

ที่จอดอยู่ริมถนนศรีนครินทร์ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ พบว่ารถได้รับความเสียหายทั้งคัน จากการสอบถามนายพรเทพศรีโชติอายุ สี่สิบห้า ปี
เจ้าของรถกับแฟนสาวที่หนีออกมาได้อย่างปลอดภัยทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากปากน้ำ
มุ่งหน้าสี่แยกศรีเทพาเพื่อจะไปเติมแก๊ส
แต่ระหว่างทางมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
จึงรีบจอดรถไว้ข้างทางแล้วหนีเอาชีวิตรอด